ที่ห้องน้ำของโรงเรียนอ่าวลึกที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
เด็กนักเรียนกำลังจะเข้าห้องน้ำโชคดีนะที่ไม่ได้ปวดมาก
เข้าไปแล้วมองซ้ายมองขวาก่อนไม่ได้เข้าไปแล้วนั่งโถเลย
เพราะในโถมีงูแล้วคราวนี้คืองูเห่า ตัวดำเมี่ยมเลยนี่ค่ะ โอ้โห
เขาก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ กว่าจะเอามันออกมาได้น่ะ
เอาแบบเป็นบ่วงเห็นไหมคะ บ่วงเชือกเนี่ย พยายามจะดึงออกมาอุ้ยใช้มือดึงเลยเนี่ยค่ะ
งูก็พยายามจะมุดหนีพยายามจะมุดลงโถไป ครับ
สุดท้ายเอาออกมาได้เรียบร้อย นี่ มันก็สู้ไงมันก็จะหนี นี่นี่ นี่ โอ้โห
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกัน เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งนะคะ ครับ
กู้ภัยสว่างการกุศลอ่าวลึกมาช่วย

แล้วงูขดตัวอยู่ในโถส้วมค่ะ
พอช่วยกันจับออกมาได้ก็เป็นงูเห่าสีดำแบบนี้นะคะ
นี่นี่ยาวประมาณสักเมตรหนึ่งได้
โอ้โหทั้งครูทั้งนักเรียนมามุงดูกัน
ไม่เคยเจอไม่เคยเจองูเห่าไปแบบซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำแบบนี้
ครับ เจ้าหน้าที่บอกว่างูเห่าตัวนี้นะคะ

โชคดีที่แบบน้องเขาก็สังเกตสังกา
ซ้ายมองขวามองอะไรดีก่อนแบบ

ก็เลยเนี่ยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยจับงูนะคะ
ปลอดภัยก็เอางูไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

จริงค่ะต้องแบบดู ให้ดีก่อน ยังไงต้องดู ก่อนครับ